ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ฟุตบอลไทย เพื่อคนไทย ทั้ง ประเทศ มี เนี่ย พอ เห็นลูกบอลอยาก
รายการใหม่แกะกล่องจากไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
เราจะนำเสนอเรื่องราวในวงการฟุตบอลไทย ผ่านมุมมองของโค้ชขวัญใจมหาชนคนไทย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมผมศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับ
และนี่คือรายการเชียร์บอลไทยครับ
ซิโก้ ครับผมนะฮะโอ้โหวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ไม่ใช่แขกรับเชิญนะฮะนี่คือพิธีกรของเรานะครับ
และเป็นพิธีกรครั้งแรกในชีวิตด้วย โอ้ยินดีมาก ครั้งแรกครั้งแรกต้องขอบคุณพี่แท่งด้วยนะ
มาสร้างสีสัน โอ้โหไม่หรอกผมอยากรู้ความรู้สึกความในใจ
นี่เหงื่อตอนที่เราเล่นใช่ไหม แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นของโก้คือกดดัน ใช่
เวลามีเหงื่อนี่คือกดดัน ใช่เวลาเวลาก่อนแข่งใช่ไหมถ้ามีแมตช์ไหนที่แบบสำคัญ
รายการนี้นะครับเป็นรายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะครับทั้งเรื่องในสนามนอกสนาม
จะมีเรื่องสบายชีวิตส่วนตัว

หรือวิธีการเล่นนิสัยใจคอจริงเขา
เราจะเห็นแต่เขาเล่นในสนามหน้าตาเคร่งเครียด

อารมณ์อารมณ์ดีศิลปิน

ชอบอะไรอะเลี้ยงสุนัข
เลี้ยงแมว บางคนก็จะมีอะไรแปลก ผักปลูกต้นไม้

น่าสนุกนะฮะแต่ว่าตอนนี้

นั่นก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องรับ

เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเดี๋ยวเราจะมาคุยกันก่อน

และเรื่องราวที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็คือ

ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย

วันที่ หก กันยายนที่จะถึงนี้
โดยโค้ชซิโก้ก็ได้บอกให้ลูกทีมของเขา
ฝึกซ้อมเบสิกให้ดี ทั้งการจับบอลและการ
บอล โดยเฉพาะลูกโหม่งที่เป็นจุดอ่อน
ของทีมชาติไทยเรา ซึ่งโค้ชซิโก้ก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาสอนพวก
เราในวันนี้ด้วยครับ ของเราถูกฝึกมาให้คือรับให้ให้หยุดอยู่ที่หนึ่ง

จังหวะเสีย ใช่ใช่จับ จับ ใช่ไหม
แต่นี่เราต้องป้ายออกเลยเหมือนว่าพลิกออกไปเลยเห็นไหม

อย่างเงี้ย
หรือ อย่างเช่นลูกหม่งด้อยใช่ไหม
ก็จะสอนเด็กก็คือให้ฝึกอยู่ที่ใช่ไหม
แต่เราดึงเข้าหาหน้าผากอย่างเงี้ย พี่แท่งลองทำดิ อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือเด็กของเรามันไม่เคยฝึกไง
มันไม่เคยฝึกมันก็ทำไม่ได้ปุ๊บ เราก็ฝึกให้มันใช่
อ่าถ้าเราทำบ่อยๆก็เด็กเด็ก นี่ทำมีพลังมากเลยนะ
พลังใช่ ใช่เวลาดึงลึกครับ เพราะคล่อง ผมไม่มีพลังเลย
เห็นไหมมันจะแรงเอง ระวังระวังนะ โดน
ได้ครับ นะนะ ถ้าเราเห็นไหม เห็นไหม ไม่มีเนี่ย เออ เนี่ยไม่มีนะ
เวลาเราไปถ่ายทอดให้เด็กเนี่ยเด็กต้องรู้ก่อนว่าหนึ่งต้องลืมตาอะไรนะครับ
เพราะว่าเราโดนจมูกโดนปากนะ แล้วดึงเข้าหาหน้าผากนี่มันแข็งที่สุดแล้ว ครับ

สิ่งที่โค้ชซิโก้ได้สอนเราในวันนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็น basic เล็ก ๆ น้อยๆ
แต่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์สำหรับนักฟุตบอลทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะฮะ
เราไปพักกันก่อน ช่วงหน้าโค้ชซิโก้พร้อมแล้ว
ที่จะมาเปิดเผยความรู้สึก และการเตรียมพร้อมในการเจอกับ
ขุนพลซามูไรสักครู่เดียวครับ
ถ้าเราสามารถทำได้ดีมีแต้มไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแต้มหรือสามแต้มเนี่ย
ความมั่นใจมาแล้วนะ ถ้าเราชนะญี่ปุ่นเกาหลีได้แล้วเราจะไปกลัวใคร จะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย